สวัสดีค่ะวันนี้จะเป็นวันอ่านข่าววันสุดท้ายของดิฉันแล้วนะคะ

เชื่อไหมเชื่อหรือเปล่า
อย่าเชื่อเลยเพราะว่าไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ

โกหกไปให้มันสนุกเพราะว่าอยากแต่งตัวสวยไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้สภาพอากาศเนี่ยมันยังร้อนอยู่นะแต่ว่าดีขึ้นจากเมื่อวานนิดหน่อยค่ะ
เพราะว่าลมหนาวจากประเทศจีนเขามานะคะแต่พอเขามาปุ๊บทำให้เกิดฝนค่ะ
และจะลากยาวไปจนถึงช่วงกลางสัปดาห์หน้าเลย
และยิ่งนู่นค่ะไปเจอหย่อมฝนที่มาทางด้านใต้ของประเทศเวียดนาม
พอมาแล้วแล้วจะไปไหนต่อเข้าอ่าวไทยค่ะ
เจ้าหย่อมฝนลูกนี้แหละมันจะทำให้เกิดฝนใหญ่ฝนโตพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นแถวแถว
เริ่มมาตั้งแต่ภาคอีสานเลยนะคะแล้วก็ภาคตะวันออก
นี่จะเห็นนะช่วงเวลานี้ค่ะเจอกลุ่มฝนไม่ว่าจะเป็นที่ภาคใต้ตอนบน
แล้วก็มีภาคตะวันออกนิดหน่อยแต่หลังจากนั้นจะกระจายตัวทั่วไป
เน้นๆที่ภาคอีสานค่ะตามช่วงเวลาวันนี้ฝนจะเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ
ภาคอีสานเนี่ยโอ้โหมีสิทธิ์ที่จะลากยาวข้ามวันข้ามคืน
เตรียมตัวให้ดีนะคะพ่อแม่พี่น้องภาคอีสานอย่าลืมนะคะอุ้ย
อุ้ยหลุดพูด ต้องพูดภาษาอังกฤษสินะหัวทองขนาดนี้อะ
คุณผู้ชมค่ะนอกจากนี้ค่ะภาคเหนือก็มีภาคอีสานก็มาภาคใต้ก็มาค่ะ
ฝนวันนี้เริ่มเป็นต้นไปนะคะเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ
เน้นแบบนี้นะภาคอีสานอาจจะข้ามวันข้ามคืนได้
เตรียมตัวระมัดระวังให้ดีโดยเฉพาะใครที่จะไปเที่ยวสุดสัปดาห์นี้
อาจจะไม่สนุกเท่าไหร่ฝนมันเยอะนะ
คุณผู้ชมวันนี้คลื่นค่ะคลื่นทั้งสองฝั่งเลย
อ่าวไทยและทะเลอันดามันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
แต่พรุ่งนี้สิเพราะห่อมฝนเขาเข้าสู่อ่าวไทย
เจอแล้วค่ะเริ่มมาแล้วนู่นสีน้ำเงินตรงนู้นค่ะ
แถวแถวประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีชุมพรอุ้ยฝน ฝนมา
คลื่นก็สูงตามไปด้วยเพราะฉะนั้นใครที่ไปเที่ยวทะเลสุดสัปดาห์นี้
นอกจากนี้ภาคตะวันออกฝนก็เยอะเหมือนกันค่ะ
ฝนเนี่ยมาหลายวันแล้วแล้ววันนี้ก็จะมาอีก
เขาบอกว่านี่พายุฤดูร้อนเข้าเลยค่ะ
มาครบมากันทั้งครอบครัวฝนลมลูกเห็บหลังคาชาวบ้านเหลืออะไรล่ะคะ
แล้วนี่ต้นไม้หักโค้นลงมาทับรถ ชาวบ้านกุมขมับเลยค่ะ
บ้านไม่มีจะอยู่เมื่อคืนที่ผ่านมาไปนอนบ้านญาติมา
เห็นใจค่ะเจ้าหน้าที่รีบเข้าไปช่วยหน่อยนะ
เอาพายุฤดูร้อนพอเขาพัดผ่านไปอึงอ่างค่ะ
ที่จำศีลอยู่ในรูช่วงหน้าร้อนช่วงนี้เขาโผล่ออกมาเล่นน้ำแล้วนะ
ออกมาเล่นน้ำด้วยผสมพันธุ์ด้วยวางไข่ตามท้องไร่ท้องนา
ชาวบ้านไปจับมาขายค่ะ ชื่นอกชื่นใจสำหรับคนที่ชอบอาหารป่าออกไปเลือกซื้อ
เขาบอกว่าอึ่งอ่างฝนแรกเนี่ยมันเป็นของหายาก
แม่ค้าดีใจมากค่ะวางปุ๊บหมดปั๊บวางปั๊บหมดปุ๊บในเวลาอันรวดเร็ว